เอาละครับกรุงเทพมหานครนะครับเขาจะจัดงานลอยกระทง
แต่คุณผู้ชมต้องดูข่าวนี้ถ้าจะเที่ยวงานลอยกระทงในกรุงเทพมหานคร
คุณสมบัติตัวคุณเป็นยังไงที่จะไปเที่ยวงานได้
แล้วก็โป๊ะไหนท่าไหนที่ไม่ควรเข้าไปใช้งาน
จะมีป้ายปิดนะไปดูครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายสกลทีพัทยกุลนะครับ
ท่านนั่งเรือตรวจการดูความปลอดภัยของท่าเทียบเรือ
โป๊ะเรือริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
ตั้งแต่ท่าเรือ ท่าช้างท่าเรือสะพานพุทธยอดฟ้า
ท่าเรือสะพานพระปิ่นเกล้าไปจนถึงสะพานพระรามแปดนะครับ
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยว

ท่านรองผู้ว่ายืนยันบอกว่าท่าเรือนะครับแล้วก็โป๊ะเรือเนี่ยนะครับ
ริมแม่น้ำลำคลองทั้งห้าสิบเขตทั้งหมดสี่ร้อยสามสิบเจ็ดแห่ง
คุณผู้ชมต้องฟังอันนี้ดีใช้งานได้เนี่ยสามร้อยหกสิบเก้าแห่งนะ
ที่ชำรุดหกสิบแปดแห่งเนี่ยคุณผู้ชมไปต้องดูป้ายก่อน
ถ้าเขาป้ายปิดว่าห้ามใช้อย่าอย่าไปเสี่ยงโป๊ะนั้นท่านั้นอย่าไปเสี่ยง
มีอยู่หกสิบแปดแห่งค่ะนะครับแล้วก็ให้เทศกิจเนี่ย
ส่วนที่กำลังกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระจายไปตามจุดต่าง
ดูแลประชาชนในวันลอยกระทงและขอความร่วมมือประชาชน
งดลงเก็บเงินในกระทงเพื่อความปลอดภัยด้วย

กรุงเทพมหานครกำหนดสองจุดหลักก็คือที่คลององค์อ่าง
กับที่สะพานพระรามแปดรวมทั้งเปิดพื้นที่สวนสาธารณะสามสิบแห่ง
ให้ลอยกระทงได้ด้วยนะครับโดยผู้ที่จะเข้าร่วมงานลอยกระทงฟังทางนี้
รวมทั้งจะต้องตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้างานด้วยนะครับ
ส่วนคลิปนี้โคศกกรุงเทพมหานคร ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมือง คุณเอิร์ธใช่ไหมคะ
เชิญชวนนักท่องเที่ยวที่มาลอยกระทงที่คลององค์อ่าง
ให้เดินต่ออีกนิดนึงเดินไปที่สวนสมเด็จพระปกเกล้า
ด้านล่างสวนลอยฟ้าเจ้าพระยาไปชมไฟไปชมแสงสีดูพระจันทร์เต็มดวง
นอกจากจะมีการประดับไฟบนถนนคนเดินแล้วนะครับ
ยังมีการแสดงดนตรีเปิดหมวกด้วย
โศกยังโพสต์รูปยืนยิ้มเชิญชวนสิบเก้าพฤศจิกายนชวนพศ เดินชมสวน

เขาบอกว่าพศเนี่ยไม่ได้แปลว่าพระสงฆ์หลายคนก็สงสัย
แล้วพศของโคศกนะฮะพงศกรเนี่ยมันแปลว่าอะไร
ถ้าไม่ใช่พระสงฆ์แปลว่าเพื่อนสาวหรือเปล่า

แต่โฆษกท่านยังไม่ได้เข้ามาตอบครับ
เอาท่านรีบตอบหน่อยวันนี้แล้ว
เราจะได้รู้ว่าพรุ่งนี้เราชวนพศเนี่ย

หรือจะชวนพศไหนไปดี

เพื่อนสาวแล้วชวนผู้ชายไปบ้างไม่ได้เหรอ
พื่อนสาวก็ต้องกระดิกมือแกร็บอะไรอย่างนี้ด้วย ด้วยความน่ารัก นะฮะเอาแล้วท่าน โฆษกมาคนเดียวไม่ชวน เออเออ